หนุ่มหัวร้อนรายใหม่แจ้งเกิดในโลกโซเชียลเรียบร้อยแล้วนะคะ

ดังเลยและที่สำคัญหนึ่งฐานะก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี

เป็นถึงลูกผู้พิพากษา

แต่ทำไมถึงมีพฤติกรรมแบบนี้คะคุณผู้ชมไปดูภาพกันเลย

เป็นลูกผู้พิพากษาต่อยผู้หญิงก็ได้เหรอคะ?

ผู้หญิงเป็นพนักงานผู้หญิงค่ะ
คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดภายในร้านนะคะ
คือผู้ชายพยายามเหมือนจะบุกเข้าไปในห้องสโต
ของร้านขายโทรศัพท์มือถือในห้างดังย่านปิ่นเกล้า

แล้วเนี่ยผลักผู้หญิงเสร็จต่อยเข้าที่หน้าเต็มเต็มเลยอะ โอ้โห
อะไรมันเกิดอะไรกันขึ้นโลกใบนี้
จากคลิปที่มาจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ก็ยังมีคลิปที่ประชาชนระแวกนั้นถ่ายเอาไว้ด้วยสี่นาทีด้วยกัน
เป็นคลิปหลังจากที่ผู้ชายคนนี้ต่อยผู้หญิงแล้วค่ะ
ปล่อยพี่ปุ๋ย เคนอย่างเดียว

ครับ ไม่เปลี่ยนชื่อใหม่ให้ครับ เอาแต่นี่ครับค่าคอมครับ นี่นะครับผู้จัดการร้านครับ นี่ครับ
มาครับมาครับ ตัวตัวได้ครับ ตัวตัวได้ครับอ่าครับยังไง คุณต่อยผู้หญิงได้ยังไง ครับ คุณต่อยผู้หญิงได้ยังไงครับคุณต่อยผู้หญิงได้ยังไงครับ

เรียกว่าลูกค้าในร้านทุกคนก็คือรุมประนามการกระทำของผู้ชายคนนี้
ว่าแบบคือจะอะไรก็แล้วแต่ต่อยผู้หญิงได้ยังไง
อะเล่าเรื่องราวก่อนว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้หัวร้อนขนาดนี้
แล้วปรากฏว่าโทรศัพท์มันมีปัญหา

คือปกติมันเคลมได้นะมันอยู่ในประกันถูกไหม
เขาก็จะเอามาเคลมที่ร้านคือจะมาขอเปลี่ยนเครื่อง

แล้วเอามาเปลี่ยนที่ร้านเขาเปลี่ยนให้เลย
แต่ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าร้านไม่ยอมให้เขาเปลี่ยน

ร้านตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาเอาโทรศัพท์ไป
ร้านซ่อมโทรศัพท์ภายนอกลื้อมาแล้ว
พวกร้านตู้ที่อยู่ตามห้างนึกออกไหมตู้กระจก
คือมันจะมีร่องรอยที่เขาสามารถที่จะสังเกตได้ว่า
คุณผ่านการแงะการซ่อมมาแล้ว
คือมันเห็นไงว่ามีรอยไขน็อตออกแล้ว
มีรอยการลื้อออกแล้วครั้งหนึ่งแบบนี้
มันผิดเงื่อนไขในการเคลมค่ะ

ผู้ชายคนนี้ก็พยายามจะบุกเข้าไปห้องเก็บสินค้าของร้าน

แล้วก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ที่เขาต่อยหน้าพนักงานหญิงนี่แหละค่ะ

มีลูกค้าชายสูงวัยอีกคนในร้านที่เขาห้ามปรามอะ

ที่บอกก็มันก็ใช้ไม่ได้มันก็มีเหมือนกัน
ที่ซื้อไปแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วจะมาโวยวายอะไร

อาจจะมีสัก เครื่องหนึ่งคุณก็เคลมไปสิอย่างเงี้ย นะอืมเออเขาบอกว่าถ้าไม่พอใจจริงๆก็ไปร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสิไม่ใช่มาใช้กำลังแบบนี้ ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็ท้าต่อยลูกค้าคนนั้นกลางร้านอีกเหมือนกัน ผู้ชายสูงวัยเลยถามเลยอยากรู้จังเลยเก๋าขนาดเนี้ยพ่อเป็นใครเหรอ โอ้โหได้คำตอบชัดเจนเลยจ้ะตะโกนกลับมาเลยบอกว่าขออภัยนะคุณผู้ชมพ่อืม อืม อืม อกูเป็นผู้พิพากษา ตะโกนกลางร้านแบบนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นก็เลยขุดประวัติ อืม
มาให้รู้กันไปเลยผู้ชายคนนี้ชื่ออามอายุยี่สิบสามปีค่ะ
การศึกษาจากมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง

และเป็นระดับอธิบดีศาลด้วย

เป็นผู้พิพากษาเหมือนกันระดับรองอธิบดีศาลค่ะ คือพ่อแม่ก็ตำแหน่งใหญ่นะ ครับ
ครอบครัวก็มีฐานะดีบ้านอยู่ย่านตลิ่งชันกรุงเทพโอ้โหนี่ต้องบอกย่านบ้านด้วยเหรอคะ

ประเด็นก็คือว่านายอามคนนี้เขามีพฤติกรรมก้าวร้าว
เคยทำร้ายร่างกายบุคคลอื่นหลายต่อหลายครั้งแล้ว
ทำร้ายรอปภสาเหตุเรื่องเคลมรถ

ทำร้ายนักศึกษาหญิงร่วมมหาวิทยาลัยและพกปืนไปมหาวิทยาลัยแทบทุกวัน
คือต้องบอกว่ามีคนไปขุดคุยเขาเนี่ยวิรกรรมเขาเพียบ

ก็เป็นผู้พิพากษาระดับรองอธิบดีศาล

สมองก็เลยได้รับการกระทบกระเทือน

ตอนนี้มีการแจ้งความที่สอนอบางยี่ขันแล้ว
ถ้าป่วยทางจิตจริงต้องรบกวนทางครอบครัว
ดูแลใกล้ชิดแล้วเอาไปรักษาให้หาย
เพราะว่าพฤติกรรมที่เราตรวจสอบในโซเชียลเยอะมาก

ถ้ายังปล่อยออกมาแบบนี้อาจจะรุนแรงมากกว่านี้ก็ได้
คือต้องบอกว่าแม้ว่าคุณจะมีบัตรผู้ป่วยทางจิต
แต่บัตรนี้ไม่ใช่ทางผ่านในการที่คุณจะทำอะไรก็ได้แล้วไม่ต้องรับผิดชอบ
ทำร้ายร่างกายคนอื่นได้แล้วไม่ต้องรับผิดชอบ
ครอบครัวต้องดูแลนะคะถ้ายาต้องทานอย่างต่อเนื่อง
ก็ต้องทานอย่างต่อเนื่องแล้วควบคุมให้อยู่ในการดูแลให้ดีอะ